เกาะติดสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของพายุโนรูนะครับ เพราะเดิมเนี่ย ว่าจะเข้าเต็มๆเนี่ย
พรุ่งนี้แต่มาเร็วแล้วใช่ไหมครับคุณวราพร ใช่ค่ะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ
ถ้าจับตาดูการเคลื่อนตัวของพายุโนรูนะคะก็ตอนนี้ไปอยู่แถวแขวงสาละวันประเทศลาวนะคะ ครับ
แล้วก็อ่อนกำลังเป็นโซนร้อนแล้วค่ะศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณเก้าสิบกิโลเมตร
ทางตะวันออกของอำเภอเขมราชอุบลราชธานีนั่นหมายความว่า
กำลังจะเคลื่อนตัวนะคะเข้ามาทางฝั่งอุบลราชธานีทางอำเภอเขมราชนะคะ
เข้าไทยตอนนี้ความเร็วลมสูงสุดก็เจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
คุณผู้ชมดูทิศทางไปพร้อมๆกันนะคะ ก็มีรายงานที่กรมอุตุนิยมวิทยาบอกนะคะ ครับ
เข้าไทยเนี่ยช่วงเวลาน่าจะอยู่ประมาณสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ
เพราะฉะนั้นอำนาจเจริญเขมราชอุบลราชธานีก็จะเป็นจุดที่โนรูเนี่ยจะเข้ามา
ก็ต้องเตรียมตัวรับมือกันนะคะ เข้านั่นคือเข้ามาเต็มๆสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนระหว่างนั้น
แต่ตอนนี้ไอ้วงแขนของมันเนี่ยคุณผู้ชมฮะทำให้เกิดฝนตกแล้วที่จังหวัด อุบลราชธานี ค่ะ
นักข่าวของเราก็อยู่ในพื้นที่นะครับก็ติดตามสถานการณ์อยู่
คุณผู้ชมติดตามข่าวเย็นไทยรัฐไปนะครับ ค่ะอย่างตอนนี้รายงานมาแล้วนะ
คุณภูริพัฒน์เนี่ยบอกว่าฝนตกหนักแล้ว ที่นั่น อันนี้คืออิทธิพลที่ส่งผลมาแล้วนะคะ ฮะโอ้ โห ครับ
เนี่ยค่ะ อันนี้ถ้าดูจาก กราฟิกเนี่ยนะคะเราก็จะเห็น การเคลื่อนตัวที่มาทางอำนาจเจริญนะคะ ฮะ
จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ส่งผลมาแล้วนะคะฝนตกหนักแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูภาพสดๆกันนะคะ
คุณภูริพัฒน์อยู่ที่นั่นก็เก็บภาพบรรยากาศที่อำนาจเจริญมาแล้วก็เตรียมตัวรับมือกันด้วยค่ะ
ช่วงนี้ใครที่ยังพอส่งข้อความได้นะครับอยู่อุบลราชธานีอำนาจเจริญนะครับ